บิ๊กโจ๊กแถลงปิดคดีของน้องวัยแปดเดือนแล้วนะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีผู้ต้องหาสี่ราย
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่พบร่างแต่ก็ฟ้องได้นะครับ
สำหรับสี่คนนะฮะที่แน่นอนครับว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหา
นั่นก็คือตัวแม่เองนะครับอายุสิบเจ็ดปี
ดำเนินคดีฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กระทำใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชนสูตรเสร็จสิ้น
และรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน
นะฮะก็คือเป็นคุณพ่อมั้งนะน่าจะเป็นพ่อ
พ่อเนี่ยนะฮะก็จะถูกข้อหานะครับในฐานเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น
เป็นธุระจัดหาล่อไปและพาไปเพื่ออนาจารย์ซึ่งหญิงอายุ สิบห้า ปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น
คนที่สามชื่อว่าสุรชัย

เพื่อนของพ่อ พ่อ อืม อ่า เพื่อนเป็น เพื่อนของตาน้องถูกไหม
เพื่อนของ ตาน้อง อะนะ ก็สุรชัยนะครับก็ดำเนินคดีฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี อ่า เพื่อนสนิทตา น้องเนาะ
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดยเด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
จากบีดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจาร
นี่แหละครับ ส่วนเรื่องของร่างของน้องนะฮะก็จริงแล้วถึงจะไม่เจอ
ก็สามารถดำเนินคดีได้อันนี้ท่านรองผบตรบิ๊กโจ๊กบอกมาแบบ
สรุปว่าเขาบอกว่าโดนสัตว์ลากไปกินจริงเหรอ?
ใช้คำว่าคาดการณ์ ว่าที่ไม่เจอร่างอาจจะ คาดการณ์คาดว่าคาดว่า
สรุปเด็กเสียชีวิตไปแล้ว ก็ตอบไม่ได้เพราะยังไม่เจอศพ